ไปที่อีกหนึ่งความสูญเสียนะคะเป็นวงการกู้ภัยอุบลค่ะ
เขาเรียกกันว่าป่าแสงค่ะอยู่อยู่เกิดเป็นลมล้มหมดสติลงในจังหวะ
กำลังจะนำเรือท้องแบนออกไปช่วยผู้ประสบภัยนะคะ
นายมนตรีบุคำหรือว่าป่าแสงวัยหกสิบสามปี
ประธานอพรจังหวัดอุบลราชธานี
อยู่ก็หมดสติล้มตึงลงไปเลยนะคะ
หัวใจหยุดเต้นที่ท่าน้ำตลาดใหญ่ในวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายน

แล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อุบลราชธานี

ป่าแสงเสียชีวิตด้วยอาการกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดค่ะ
ก็เป็นความโศกเศร้าของวงการกู้ภัยนะคะ
เขาจะมีการสวดอภิษฐรรมตามประเพณีแล้วก็ชาปนกิจเนี่ย

ลูกสาวของป่าแสงค่ะนางสาวนิ่มจุธาทิพย์ปู่คำบอกว่า
พ่อเนี่ยลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประสบอุทธกภัย
ตั้งแต่ ยี่สิบแปด สิงหาคม จนถึง ยี่สิบเจ็ด กันยายน หนึ่ง เดือนเต็ม
ไม่ได้พักผ่อนอย่างเพียงพอเลย
ด้วยความที่อายุก็มากแล้วนะคะอายุอนามเนี่ยหกสิบสามปีแล้ว
มีโรคความดันมีโรคเบาหวานด้วยก็เลยหมดสติลงไป
แม้จะรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วแต่ก็ไม่สามารถยื้อชีวิตพ่อเอาไว้ได้
ไม่คิดเหมือนกันว่าพ่อจะจากไปเร็วขนาดนี้ค่ะ
แต่ครอบครัวก็รักแล้วก็ภูมิใจในตัวของพ่อมาก
เพราะว่าพ่อได้ทำสิ่งที่พ่อรักจนวินาทีสุดท้ายของชีวิต
แสงเข้าสู่วงการกู้ภัยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะคะ
มีผลงานเป็นที่ประจักษ์มากมายในจังหวัดอุบลราชธานี
ชาวอุบลเขาคุ้นหน้าค่าตากันดี
ป๋าแสงเนี่ยได้รับยกย่องให้เป็นอีกหนึ่งฮีโร่ของคนอุบลด้วย
อย่างที่บอกช่วยเหลือช่วยเหลือผู้ประสบภัยจนวินาทีสุดท้าย
จังหวะจะเอาเรือท้องแบนลงไปช่วยผู้ประสบภัย
เขาหมดสติแล้วก็ล้มตึงตรงนั้นเลย